คุณผู้ชมมาที่ระยองเหมือนจะเจอตัวตึงอีกแล้วนะ
ตัวตึงเหรอ แต่ตัวตึงอันนี้น่าจะสาขาสองฮะ คนใหม่
อยากให้ดูการแต่งตัวของเขาครับค่ะ
ผู้หญิงจะมีอะไรเครื่องหัวใช่ไหมข้างบน นี่มีเหมือนกัน เต็มหัวเลยคุณผู้ชม เออเออเออเครื่องหัว
โอ้โห อะไรบ้างไม่รู้เนี่ยแต่ทางซ้ายเนี่ย โกรธ โกรธใส่อัฐิฮะ
โอ้โห โอ้โห ต้องส่งพี่เบิร์ตไปคุยหน่อยแล้วมั้งคนนี้
ฮะผู้ชายคนนี้นั่งอยู่บนซาเล้งฮะซาเล้งเทาแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
พื้นที่หมู่สองตะบนทุ่งควายกินอำเภอแกลงระยอง
การแต่งตัวไม่เหมือนใครจริงนอกจากโกรธนะใส่อัฐิแล้ว
ประมาณสามอันมีพระด้วยมีห้อยพระบนหัวด้วย
แล้วชายคนนี้ก็ขี่ไปจอดที่หน้าร้านขายของชำริมทางนั่นน่ะ
ร้านประจำเขาร้านนี้เลย นั่งพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียว
ชาวบ้านลองไปคุยดู เห็นบอกว่าสติไม่ค่อยดีครับคนนี้
แต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะไม่เคยมาขอข้าวใครกิน
ไม่เคยขอตังค์ใครปกติก็จะเดินอย่างเดียว
แต่รอบนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็ไม่รู้เหมือนกันไปเอาซาเล้งใครมา
หรือว่าซาเล้งของเขาเองไม่รู้ ชาวบ้านก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน
ส่วนบนหัวเขาเนี่ยปกติจะมีของติดไม่มาก
คือมีแหละแต่มีไม่มากเท่านี้
ตอนนี้โอ้โหไม่รู้ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
เจ้าของร้านชำชื่อพี่สายหยุดครับบอกว่าปกติ
ผู้ชายคนนี้ก็จะเดินมาซื้อของแต่ช่วงนี้เห็นขี่ซาเล้งมา
มาที่ร้านสองสามวันแล้วเขาสติไม่ดีแหละ
แต่คุยรู้เรื่องนะเอาพี่สายหยุดคุยกับเขารู้เรื่องรู้เรื่อง
ด้วยฮะมีเงินใช้แล้วก็ไม่เคยเอาของใครฟรี
ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนแต่อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นี่ฮะ
ขี่ซาเล้งเอื่อยเอื่อยแบบนี้ไม่รีบเป็นคนไม่รีบฮะ